คุณหมอยงเป็นหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
บอกว่าคนที่ป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้าเนี่ย
ท่านมีประโยชน์นะเวลาท่านหายแล้วเนี่ย

ลักษณะคือเลือดที่มันยังเป็นเหลือง

เลือดเวลาที่มันตกตะกอนแล้วมันจะมีไอ้เหลืองอยู่ข้างบน
นั่นแหละสามารถนำมาทำเป็นเซรุมได้
เพื่อใช้เป็นยาต้านให้กับคนอื่นได้

น่าสนใจค่ะศาสตราจารย์นายแพทยงผู้วรวรรณ
เป็นหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
ด้านไวรัสวิทยาคลินิกนะคะคณะแพทย์ แพทยศาสตร์
โรงพยาบาลจุลาลงกรค่ะได้มีการโพสต์เรื่องราวนี้แหละ
เฟซบุ๊คส่วนตัวของคุณหมอยงนะคะ
คือคุณหมอบอกว่าพลาสมาของผู้ป่วย
ที่หายจากโรคโควิด สิบเก้า มีประโยชน์อย่างมากมหาศาล
ในการใช้รักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่มีอาการมาก
โดยภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นจากผู้ป่วย
เปรียบเสมือนเป็นเซรุมใช้รักษาโรค
และขณะนี้ทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ
ก็มีโครงการที่จะรับบริจาคพลาสมา
จากผู้ที่หายจากโรคโควิดแล้ว
แล้วก็ถ้ามาบริจาคพลาสมา
ก็จะถูกเก็บไว้ใช้เป็นยารักษาโรคโควิด สิบเก้า ได้ต่อไปนะคะ
สำหรับคนที่จะมาบริจาค
จะต้องเป็นผู้ที่ตรวจไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้า
ที่ป้ายจากคอและเลือด

แล้วก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วอย่างน้อยสิบสี่วัน

เอาให้แน่ว่าหายขาดแล้วก็คืออย่างน้อยสิบสี่วัน
มีอายุระหว่าง สิบเจ็ดถึงหกสิบ ปี
มีน้ำหนักเกินห้าสิบกิโลกรัม

บอกว่าในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาของศูนย์บริการโลหิต
อยากให้ท่านที่หายดีจากโรคโควิดสิบเก้า

ได้เป็นฮีโร่ในการทำประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ
ในการช่วยชีวิตผู้ที่ป่วยหนักจากโรคโควิด
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยอยากเชิญชวน
ผู้ที่เป็นโรคโควิดสิบเก้าแล้วก็รักษาหายแล้วนะคะ
เข้าเกณฑ์ตามเงื่อนไขมาร่วมกันบริจาคได้
ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาติไทยนะคะร่วมด้วยช่วยกันเนาะ